คุณผู้ชมครับเราไล่กันไปเรื่องของตัวเลขผู้ติดเชื้อใหม่แล้วก็ผู้เสียชีวิตในวันนี้เนี่ย
เอาเป็นว่าวันนี้ จากการแถลงเนี่ยเสียชีวิตเพิ่มสี่ศพรวมเป็นสิบเก้าศพแล้ว ใช่ค่ะ
สามในสี่ของวันนี้ที่เสียชีวิตนะเขาเกี่ยวข้องกับสนามมวยอืม
ไม่รวมกับที่เพิ่งเสียชีวิตล่าสุดเมื่อช่วงสายสายค่ะอีกศพหนึ่ง
อันนี้ก็เกี่ยวข้องกับสนามมวย แสดงว่าคนในวงการมวยเนี่ยอื้อหือ ใช่
ตั้งแต่ไปลุมพินีหกมีนาคมนะแล้วเขาก็ไปต่อกันอีกหลายที่เนี่ย
ก็เลยติดเชื้อกันเยอะ ใช่ค่ะแล้วก็ตัวเลขผู้ป่วยโควิดสิบเก้า
ที่มีเพิ่มทุกวันเนี่ยนะคะยังมีกลุ่มผู้ป่วยที่ติดเชื้อ
จากการสัมผัสกับกลุ่มผู้ป่วยเดิมที่เป็นกลุ่มสนามมวยอยู่เลยนะ
เนี่ยฮะคนนี้คือที่เพิ่งเสียชีวิตวันนี้นะครับเอื้อพอลโลอืม
อันนี้เป็นฉายาในวงการมวยของเขาค่ะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ
ของผู้ที่เสียชีวิตศพล่าสุดเดี๋ยวไปไล่ดูก่อน
สามในสี่ศพที่เสียชีวิตวันนี้ที่เกี่ยวข้องกับสนามมวยแล้วก็เป็นผู้สูงอายุทั้งนั้น
อายุเยอะทั้งนั้นนะครับอ่ามีชายอายุเจ็ดสิบสองปีนะฮะ
นับว่าเป็นผู้เสียชีวิตศพที่สิบเจ็ด จากการติดเชื้อโควิดสิบเก้าในไทยนะครับ
มีประวัติสัมผัสกับลูกชายซึ่งป่วยติดเชื้อโควิดสิบเก้ามาก่อนหน้านี้
จากการไปสนามมวยค่ะลูกชายไปสนามมวยมาแล้วติดเชื้อโควิดสิบเก้า
พ่อก็เลยติดด้วยอืมพ่ออายุเจ็ดสิบสอง
แล้วชายคนนี้มีโรคประจำตัวเป็นโรคไตนะครับเริ่มป่วยเมื่อสิบหกมีนาคม
ไปรักษาที่โรงพยาบาลราชวิถีแล้วเสียชีวิตเมื่อหนึ่งเมษายน
ศพที่สิบแปดเป็นผู้ชายอายุแปดสิบสี่ เขามีอาชีพเฝ้าประตูสนามมวยราชดำเนิน
อันนี้ราชดำเนินนะฮะไม่ใช่ลุมพินีนะ
แต่ว่าบรรดาเซียนมวยเขาก็เดินสายไปอยู่แล้วอะนะฮะ ผู้ชายคนนี้มีโรคประจำตัวคือเป็นโรคไตเรื้อรังนะครับ
มีความดันด้วยไขมันในเลือดสูงหัวใจขาดเลือด
แล้วก็เป็นโรคเกาด้วยเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลกลางเมื่อยี่สิบหกมีนาคม
แล้วเสียชีวิตสองเมษายนส่วนศพที่สิบเก้าจากการแถลงวันนี้นะครับ
เป็นผู้ชายอายุแปดสิบสี่ปีมีประวัติไปสนามมวยราชดำเนิน
แล้วเริ่มป่วยเมื่อสิบสี่มีนาคม ผู้ชายคนนี้
ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้าเมื่อยี่สิบเอ็ดมีนาคม
วันนั้นที่ไปอาการไข้สูงถึง สามสิบเก้าจุดสาม องศาเซลเซียส
มีน้ำมูกแล้วก็ไอด้วย สุดท้ายเสียชีวิตสองเมษายน
สามคนนะฮะที่เสียชีวิตจากสี่ในวันนี้
อายุเจ็ดสิบขึ้นเจ็ดสิบสองเนี่ยหนึ่ง แปดสิบสี่ สองศพ
แล้วก็มีประวัติเกี่ยวข้องกับสนามมวยทั้งนั้นนะฮะ

มีคนใกล้ชิดเคยไปสนามมวยแล้วก็ติดเชื้อโควิดสิบเก้ามา
และล่าสุดครับเมื่อช่วงเช้าเช้าสายสายวันนี้
ก็มีข่าวมาว่ามีเซียนมวยเสียชีวิตจากโควิดสิบเก้า
เพิ่มอีกหนึ่งศพ อาจจะต้องรอแถลงพรุ่งนี้นะฮะ
นี่ครับอื้ออพอลโลนะฮะ
ที่เป็นฉายาในวงการมวยที่รู้จักกันดีนะครับ
โดยเฉพาะเวทีมวยราชดำเนินนะฮะ
คือถ้าไปถามคนที่ เข้าออกเข้าออกคร่ำวอร์ดในวงการมวย

บอกเอื้อพอลโล่เนี่ยอันนี้เขารู้จักเลย

ก็จะอยู่ตามเวทีมวยต่างนะครับ
เรื่องต่อรองราคงราคามวยอะไรพวกนี้
อันนี้เอื้อพอโลเขาเป็นเซียนด้านรุ่นนี้อยู่อ่าเซียนด้านนี้อยู่นะฮะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีสอบถามเรื่องนี้ไปยัง
นายสุกฤตแพร่กรีธาเวททนายความประจำสมาคมกีฬามวยอาชีพแห่งประเทศไทย
บอกว่าเอื้อพอลโลเสียชีวิตด้วยวัยเจ็ดสิบสี่ปีนะ
ที่โรงพยาบาลสวงอกปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
อื้ออพอลโลเป็นคนกรุงเทพมหานคร
เขาชอบการเสี่ยงโชคตามสนามมวย
จนเป็นที่รู้จักของเซียนมวยมากว่าสี่สิบปี
เข้าสนามมวยแทบทุกวันโดยเฉพาะเวทีราชดำเนิน
แล้วทุกครั้งที่ไปนะครับจะไปนั่งอยู่ที่ชั้นสอง
เป็นมุมประจำเขาจะทำหน้าที่เป็นเหมือนกับ
ถ้าในวงการหุ้นเขาจะเป็นเหมือนโบรกเกอร์

คอยจับราคาต่อรองของนักพนันที่มาเล่นพนันมวยในเวทีกันนะฮะ
จนได้รับฉายาว่าเป็นต้นกำเนิดแห่งการซื้อขาย

จากการตรวจสอบประวัติของเอื้อพอลโลนะครับมีโรคประจำตัวคือโรคไต
ไปดูมวยครั้งสุดท้ายคือเวทีรัชดำเนินสิบสองมีนาคม
จากนั้นสิบสามมีนาคมมีการประกาศปิดสนามมวย

คาดว่าตอนนั้นคงติดเชื้อโควิดสิบเก้าไปแล้ว

เพราะว่าพักหลังเนี่ย เอื้อพอลโล ไม่ได้ไปดูมวยที่สนามมวยลุมพินี
ย่านรามอินทาเลยเนื่องจากไกลบ้าน แต่ลุมพินีเนี่ยเขามีปัญหาคือหกมีนาคม
ก็ไม่รู้ว่าหกมีนาคมขวัญที่ข่าวจะออกเพราะว่าแมททิวดีนเขาประกาศตัวเองคือสิบสามมีนาคม
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นหกมีนาคมเนี่ย คนที่เข้าไปเวทีลุมพินีเนี่ยเขาก็จะมาดูต่อที่ราชดำเนินสิบสองมีนาคม
ตรงนี้ไม่รู้ว่ามันจะมีการ ติดชงติดเชื้ออะไรแล้วก็แพร่กระจายมาหรือเปล่า
ก่อนที่ สิบสาม มีนาคมแมททิวดีนที่เขาเป็นพิธีกรเวทีลุมพินี หก มีนาคมเขาจะประกาศตัวเอง
แล้วถึงมาเรียกกันว่า ใครที่ไปมา มากักตัวมาตรวจสอบกันอะไรพวกนี้นะครับ
มีนาคมนะครับเอื้อพอลโลเริ่มมีอาการป่วยแล้วไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง
บอกว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้า ให้มากักตัวที่บ้าน ให้กลับมากักตัวที่บ้านนี่นะฮะ
ตามข้อมูลเป็นแบบนี้นะครับณขณะนี้จากนั้นสิบเจ็ดมีนาคม เอื้อพอโลอาการสุดหนัก
แล้วเสียชีวิตในช่วงเช้าวันที่สามเมษายนนะฮะ นี่นะฮะ
เดี๋ยวฟังทนายความสุขฤทธิ์หน่อยนะครับ
ท่านก็เป็นคนที่เรียกว่าบุคคลในวงการมวยรักมากนะครับ
วันนี้จากไปเราก็ใจหายขอแสดงความเสียใจนะครับ
คนมวยทุกคนนี่รู้ข่าวก็ตกใจ
นี่ครับตามข้อมูลเนี่ย เอื้อพอลโลเขาก็เป็นเจ้าของค่ายมวยด้วยนะฮะ
เพราะว่าเพิ่งทราบข่าวการเสียชีวิตกันในวันนี้นะครับอายุแปดสิบสี่แล้วนะ
คนในวงการมวยได้โพสต์แสดงความอาลัยต่อการสูญเสียนะฮะ
เพราะว่าถือว่าเป็นบุคคลสำคัญในวงการมวยคนหนึ่งเป็นคนเก่าคนแก่
อย่างเสียโบ๊ทนายนัทเดชวชิระรัตนวงศ์โปรโมเตอร์ใหญ่ค่ายมวยเพชรยินดี
ได้โพสต์ภาพและข้อความบนเฟซบุ๊กถึงอื้ออพอโลนะฮะ
แล้วก็ผู้ที่เสียชีวิตนะครับ บอกว่ารู้สึกใจหายแล้วก็เสียใจแบบบอกไม่ถูก
เพราะว่าอีกศพหนึ่งที่เป็นศพที่สิบแปดจากการแถลงในวันนี้เนี่ย
นี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้ที่อยู่ในแวดวงมวยมีอาชีพเฝ้าประตูสนามมวยราชดำเนิน
อายุแปดสิบสี่ปีก็ทำให้เสียโบ๊ทบอกว่า เสียใจแล้วก็ใจหายมากนะ
เห็นทั้งสองท่านตั้งแต่ยังเล็ก ตั้งแต่จำความได้ก็เห็นทั้งสองอยู่ในสนามมวยแล้ว
แล้วก็ขอขอบคุณนะ ที่ทั้งสองคน ก็ มีเรื่องราวต่าง
เป็นแบบอย่างให้กับคนในวงการมวยเสมอมานะ
เป็นที่รักที่เคารพ มีแต่คนรักแล้วก็แสดงความเสียใจกันนะครับ
บรรดาเซียนมวยบุคคลในวงการมวยที่ติดโควิดสิบเก้าณขณะนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เราตรวจสอบข้อมูลมาเนี่ยนะฮะเริ่มทยอยกลับบ้านกันบ้างแล้วนะครับ
หลังจากที่รักษาหายนะครับข้อมูลจากทนายความประจำสมาคมกีฬามวยอาชีพแห่งประเทศไทยบอกว่า
ณวันนี้นะครับสามเมษายน มีคนในวงการมวยนะฮะไม่ว่าจะสนามไหนก็แล้วแต่ที่เข้าไปในสนามมวย
ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลทั้งของรัฐและเอกชน รวมแล้ว หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คนนะครับ
แต่ว่ารักษาหายแล้วกลับบ้านได้แล้วหกสิบสามคนมีเสียชีวิตไปสามศพนะฮะ
โดยยอดของคนในวงการมวยที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้าหากเทียบกับเมื่อวานนี้คือสองเมษายน
ตอนนี้ติดตามตัวมาได้เพิ่มอีกสี่คนนะฮะเมื่อวานนี้ก็มีคนในวงการมวยก็ติดเชื้อเพิ่มด้วย
นายสุกริตยอมรับว่าสถานการณ์เซียนมวยติดเชื้อโควิดสิบเก้า รายใหม่ๆตอนนี้ลักษณะทรงตัวแล้ว
เนื่องจากสนามมวยทุกแห่งถูกสั่งปิดตั้งแต่ สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมา
ที่เหลือก็คือการดูแลรักษาผู้ป่วยในโรงพยาบาลให้หายเป็นปกตินะ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือคนที่ยังไม่ยอมมารายงานตัวสักที

ก็ไม่รู้ว่าติดไม่ติด จะไปติดใครอีกหรือเปล่าเนี่ยนะ
หลังจากนี้ก็ต้องหาทางที่จะดำเนินการกันต่อไป
สำหรับคนที่เป็นห่วงเรื่องสถานการณ์โควิดนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องสนามมวยก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า
สนามมวยรุมพินีเนี่ยก็เริ่มแข่งขันวันที่หกที่มีปัญหานะครับ
เป็นวันสุดท้ายแล้วก็จากนั้นก็เป็นระบบปิดแล้วก็ไม่แข่งขันอีกเลย
ส่วน ทางราชดำเนินก็ยังทำการแข่งขันถึงวันที่สิบสองแล้วก็หยุดพักไป
ปัจจุบันไม่มีสนามมวยที่ไหนแล้วนะที่ทำการแข่งขันมวยอยู่
ดังนั้น ถ้าถึงถามถึงผู้ป่วยที่ป่วยจากการติดเชื้อโควิดที่สนามมวยเนี่ย

ในช่วงเดือนมีนาคมมีข้อมูลยืนยันว่าเสียชีวิตสามศพนะฮะก็คือ
ผู้พันยงล็อกสองอันนี้เป็นเซียนมวยอายุเจ็ดสิบสองปีเป็นชาวชนบุรี
วันนี้คือเอื้อพอลโลเซียนมวยรุ่นใหญ่ที่คร่ำวอร์ดวงการมวยมากว่าสี่สิบปี
เป็นศพที่สามอ่าเพราะว่าอีกศพหนึ่งเขาเป็นพ่ออืม
ของคนที่ไปดูมวยค่ะอ่าแล้วลูกชายเขาติดอ่า
แล้วก็เอามาติดพ่อนะครับ ผู้เสียชีวิต ศพที่สิบเก้าของศูนย์บริหารสถานการณ์
โควิดเนี่ยนะฮะที่สคบบอกว่าไปสนามมวยราชดำเนินมา
ทางสมาคมกีฬามวยอาชีพแห่งประเทศไทยยังไม่สามารถยืนยันตัวตนได้ด้วยนะครับ
ก็เลยยังไม่นับว่าเป็นคนในวงการมวยที่ติดโควิดสิบเก้าและเสียชีวิตอืม
แต่อย่างที่เห็นนะว่าคนที่ป่วยด้วยโรคโควิดสิบเก้าที่ติดเชื้อและป่วยมาจากสนามมวยต่างๆเนี่ย
คือจำนวนเยอะมาก จำนวนเยอะจริงๆแล้วก็ผู้ที่เสียชีวิตส่วนใหญ่เป็นคนอายุเยอะอะค่ะ ใช่ฮะ ครับ
ถ้า รีบรู้ตัวเองดูตัวเองนะแล้วรีบรักษากันเนี่ยโอกาสหายมีนะฮะ ครับ นะคะ
คุณผู้ชมคะส่วนกรณีชายชาวนราธิวาสอายุห้าสิบเจ็ดปีค่ะ
ที่เสียชีวิตบนรถไฟจังหวะที่รถไฟอยู่ที่สถานีทัพสแก่
จังหวัดประจวบคิริขันคือเรื่องนี้เราไล่ไปตั้งแต่เริ่มต้น
ต้นทางยันปลายทางตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะคะแต่เราอยากจะขยายความเพิ่มเติม
ในประเด็นที่ว่าคนแชร์กันอยู่เยอะเลยในโลกโซเชียลเรื่องของการไอหรือไม่ไอ
ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจที่ไปไอใส่ผู้ชายคนหนึ่งที่ช่องขายตัวรถไฟ
ที่สถานีรถไฟบางซื่อแล้วมันก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดให้ดูครับ
คือชายวัยห้าสิบเจ็ดปีคนนี้ค่ะเขาเดินทางมาจากต่างประเทศ
เขามาถึงสนามบินสุวรรณภูมิยี่สิบเก้ามีนาคมครับ
เขาไปแวะพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งย่านหัวหมาก
แล้วเขาก็เดินทางไปที่สถานีรถไฟบางซื่อเพื่อที่จะขึ้นรถไฟ
เพื่อที่จะเดินทางกลับเขาเป็นคนจังหวัดนราธิวาส
แต่มันมีภาพตรงนี้ก็คือที่ช่องขายตั๋วที่สถานีรถไฟบางซื่อคุณผู้ชมดูภาพตรงนี้นะคะ ครับ
คืออันนี้คนวิจารณ์กันเยอะมากในโลกโซเชียล ว่าคุณลุงวัยห้าสิบเจ็ดตั้งใจไอใส่ผู้ชายคนนี้หรือเปล่า
แล้วก็จังหวะที่ไอหน้ากากอนามัยถอดอยู่พอดีเลยเกี่ยวหูไว้แค่ข้างเดียว
เมื่อวานนี้เราเล่าไปว่าไปเจอตัวผู้ชายคนนี้แล้วและผู้ชายคนนี้เขายืนยันว่าคุณลุงวัยห้าสิบเจ็ดที่เสียชีวิตอะก่อนจะเสียชีวิตเขาไม่ได้ตั้งใจไอใส่
เขาเหมือนกับจะมาพูดอะไรด้วยแต่เป็นภาษายาวีภาษาท้องถิ่นสามจังหวัดชายแดนใต้ผู้ชายคนนี้เขาฟังไม่เข้าใจ
แล้วเวลาจังหวะพูดผู้เสียงดังเหมือนตะโกนก็เลยจังหวะโน้มตัวไปแบบนี้เพื่อความชัวร์ครับเอาให้มั่นใจว่าตั้งใจไอหรือไม่ตั้งใจไอเพื่อความเป็นธรรมของครอบครัวเขาด้วยเราส่งคุณนฤทธิ์บุญนิ่มทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะไปที่สถานีรถไฟบางซื่อไปจุดนี้เลยจุดขายตัวจุดเกิดเหตุตรงเนี้ยค

คนนี้แล้ว ผู้ชายคนนี้ยืนยันว่าลุงไม่ได้ไอใส่ ลุงเขามาถามเวลาค่ะ มาถามว่ากี่โมงแล้ว แล้วผู้ชายวัยรุ่นคนนี้บอกว่า ไม่ได้กังวลว่าจะติดโควิด สิบเก้า ไหมเพราะตัวเขาเองอะเขาป้องกันเป็นอย่างดี เขาใส่หน้ากากอนามัยเขาอืม ใส่เสื้อแขนยาวเขาล้างมือตลอดเวลาและกักตัว สิบสี่ วันเพื่อความปลอดภัย

หรือดำเนินการอะไรเพื่อเฝ้าระวังโรคโควิดสิบเก้าของคนเสี่ยง
แต่ในส่วนของเจ้าหน้าที่เองสิบกว่าคนที่ทำงานในวันเกิดเหตุในวันที่ลุงวัยห้าสิบเจ็ดเขามาที่ช่องขายตั๋วแล้วเขาเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
กักตัวทุกคนแล้วสิบสี่วัน
ทั้งผู้อำนวยการการรถไฟแห่งประเทศไทยก็ยืนยันตรงกันว่าคุณลุงวัยห้าสิบเจ็ดคนนี้ไม่ได้ไปจงใจไอใส่เพื่อแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า
ทีมข่าวก็ไปคุยกับนายฟาคิสาเหาะอายุยี่สิบหกปีเป็นหลานของคุณลุงวัยห้าสิบเจ็ดที่เสียชีวิตนะคะ
ก็บอกว่าปกติแล้วเนี่ยลุงใช้ชีวิตคนเดียวไปไหนมาไหนคนเดียวไปเรียนถึงสหรัฐอเมริกา
จบสูงด้วยนะคะจบวิศวะเครื่องกลทำงานอยู่ในต่างประเทศเกี่ยวกับการก่อสร้าง
แต่พักหลังเนี่ยลุงเริ่มมีอายุมากขึ้นมีโรคประจำตัวเป็นโรคเบาหวานความดันโลหิตสูง
ก็เลยลาออกจากงานกลับมาอยู่เมืองไทยแต่ก็เดินทางไปไปมามาเดินทางบ่อย
ล่าสุดเพิ่งไปทำพิธีทางศาสนาที่ปากีสถาน ครับ
ก่อนเกิดเหตุลุงโทรศัพท์หาภรรยาว่าไม่ไหวแล้วเพลียไม่มีแรง
แต่คิดว่าป่วยด้วยโรคประจำตัวเลยตัดสินใจกลับเมืองไทยตัดสินใจเดินทางกลับบ้าน
ซึ่งได้รับการตรวจจากคุณหมอ ไม่มีเชื้อโควิด สิบเก้า มีเอกสารใบรับรองแพทย์
อนุญาตให้เดินทางกลับเมืองไทยได้นะคะพอมาถึงเมืองไทยก็พยายามจะกลับบ้านเกิดนะคะ
แต่สุดท้ายก็มาเสียชีวิตระหว่างทางเสียชีวิตบนรถไฟ
อันนี้คือภาพในสนามบินสุวรรณภูมิที่คุณลุงวัยห้าสิบเจ็ดคนนี้เดินทางมาถึงเมื่อ ยี่สิบเก้า มีนาคมนะคะ
อย่างที่บอกว่าคุณลุงคนนี้ไปรอรับกระเป๋าเดินทางที่จุดนี้มีการขอรถเข็นเพราะว่าเดินไม่ไหว
รอรับกระเป๋าเดินทางตั้งสามสิบนาทีหมายความว่าจากภาพตรงนี้นะคะ
ฝากด้วยคุณผู้ชมที่ดูอยู่นะคะใครอยู่ใกล้ชิดหรือว่าไปช่วยคุณลุงไปจับไปแตะอย่างนี้ค่ะ
ถ้าสงสัยว่าเออเราเสี่ยงไหมก็กักตัวไว้ก่อนเบื้องต้นสิบสี่วันนะคะนี่นะคะ
ทางครอบครัวของลุงบอกว่าเสียใจมากที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
โดยเฉพาะมาเห็นข่าวโจมตีว่าลุงตั้งใจไอใส่คนอื่นมีเจตนาไปแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า
ครอบครัวเสียใจมากนะคะไปอ่านข้อความต่างคนต่อว่ามาเยอะจริง
ทางครอบครัวไม่เชื่อว่าลุงจะตั้งใจไปแพร่เชื้อหรือทำพฤติกรรมแบบนั้น
อาจจะเป็นเพราะหายใจไม่ออกร่างกายไม่ไหวแล้วภาพจากมุมกล้องด้วย
อาจจะทำให้ดูเหมือนตั้งใจไอใส่จริงแล้วน่าจะเป็นการเข้าใจผิดมากกว่า
อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้ครับกับตัวเอง ไม่คิดว่าแกเจตนาจะทำแบบนั้นนะครับ คืออาการแกเหมือนแกจะล้มอะครับ แกพยุงตัวเองอะครับ แกก็โทรหาป้าป้าแล้วว่าแกไม่ไหวนะครับ ครับ
แก ร่างกายรู้สึกไม่ไหวก็ ให้เกียรติเขา
บ้างเขาก็จากไปแล้วครับสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้ว
อาจจะเป็นเพราะหายใจไม่ไหวแล้วน่าจะเป็นการเข้าใจผิดมากกว่า
ก็คือออกมาโจมตีแต่ละคอมเมนต์นะครับ ครับ ก็รับไม่ได้ก็
อยู่เฉยครับไม่เปิดไม่เปิดเฟสไม่เปิดไม่จับแทบไม่จับโทรศัพท์เลยครับอยากให้ทุกคนในในรถไฟ
ปลอดภัยด้วยนะครับ ไม่อยากให้เจ็บ ไม่อยากให้ป่วยเพราะเพราะแกเหมือนกันที่ทางปฏิ
อะไรตรวจก็ไม่เจอครับไม่มีใบรับรองแพทย์ไม่มีว่าแก คือแกรับรับรองว่าแกขึ้นเครื่องได้ครับ
เพราะคุณลุงเองยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตัวเองป่วยด้วยโรคโควิดสิบเก้าหรือเปล่า
เพราะว่าก่อนที่จะเดินทางมาจากปากีสถานก็หาหมอ
หมอก็ออกใบรับรองแพทย์ให้แล้วว่าไม่ได้เป็นโควิดสิบเก้า
สามารถเดินทางเข้ามาในประเทศไทยได้
จุดคัดกรองที่สนามบินสุวรรณภูมิก็ผ่านมาได้อย่างปลอดภัย

ลุงก็เลยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองเป็นโรคโควิดสิบเก้า

เราได้ข้อมูลมาว่าคุณลุงวัยห้าสิบเจ็ดที่เสียชีวิตคนนี้นะคะ
กรุงอิสลามบัตรประเทศปากีสถาน
มาถึงเมืองไทยช่วงเช้ามืด ยี่สิบเก้า มีนาคมค่ะ
แล้วก็นั่งแท็กซี่จากสนามบินสุวรรณภูมิ
ไปโรงแรมแห่งหนึ่งในซอยรามคำแหงห้าสิบ
คุณลุงนั่งเบาะหน้า
ฝั่งผู้โดยสารคือนั่งข้างคนขับเลยนะคะ

คนขับแท็กซี่ก็ใจดี

อย่างที่เห็นเลยคุณลุงนั่งข้างหน้า
แล้วคนขับแท็กซี่เห็นไหมคะช่วยถือกระเป๋า

แต่ก็ไม่แน่ใจว่าคุณลุงใส่หน้ากากอนามัยตอนนั่งหรือเปล่า

แต่เพื่อความปลอดภัยพี่แท็กซี่กักตัวสิบสี่วัน

คุณลุงก็เรียกแท็กซี่ออกจากโรงแรม
เพื่อไปสถานีรถไฟบางซื่อ
ก็มีวินรถจักรยานยนต์รับจ้าง

คุณลุงเดินไม่ค่อยไหวขาไม่ดีเดินกระเพลก

พาไปนั่งพักที่เก้าอี้ที่ชาญชาลาที่สถานีรถไฟบางซื่อด้วย

แท็กซี่ที่รับคุณลุงจากโรงแรม

พี่วินรถจักรยานยนต์รับจ้างที่ใจดีช่วยคุณลุง

ส่วนโรงแรมที่คุณลุงเข้าพักค่ะ

วันนี้เจ้าหน้าที่ไปฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อทุกจุด

เคาน์เตอร์ที่ให้บริการ
พนักงานของโรงแรมที่ได้คุยกับ

บอกว่าลุงป่วยเหมือนคน
สูงอายุที่มีโรคประจำตัวทั่วไป
ก็ไม่ได้มีความผิดปกติอะไร

โรงแรมยืนยันว่าโรงแรมเองเขาก็คัดกรอง

เขาตรวจไข้แต่ลุงไม่มีไข้

แต่ก็ไม่ได้ไอแบบตลอดเวลา

เสียชีวิตทุกคนก็ตกใจมาก
แต่ทุกคนที่อยู่ในโรงแรมเขาก็ป้องกันตัวเองเบื้องต้น
นทั่วไปอะค่ะเพราะว่าพ่อแม่หนูก็เป็นคนป่วยความดันเหมือนกัน แต่ว่าเรื่องไอหนัก ไม่ไม่ไม่มีอะค่ะก็ตกใจอะค่ะแต่ว่าเราก็ก็ต้องมอบหมายด้วยเนาะก็คือต้องดูแลตัวเองนะคะตอนนี้ นอกจากพนักงานโรงแรมที่ได้คุยกับคุณลุงตอนเช็คอินนะคะ
ก็มีคนใกล้ชิดที่เสี่ยงตามนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะไล่เรียงเป็นรายบุคคลเลยนะคะ
เพื่อความปลอดภัยของทุกทุกท่านหนึ่งก็คือคนขับรถแท็กซี่ที่รับลุงมาจากสนามบินสุวรรณภูมินะคะ
สองคือคนขับรถแท็กซี่ที่ไปส่งลุงที่สถานีรถไฟบางซื่อเมื่อสามสิบมีนาคมนะคะ
รถจักรยานยนต์รับจ้างที่ช่วยลุงยกของแล้วก็พาลุงเข้าห้องน้ำพาลุงไปนั่งที่สถานีรถไฟบางซื่อ
ผู้ชายวัยรุ่นที่ถูกลุงไอใส่ที่หน้าตู้ขายตั๋วตู้ช่องที่สามอะนะคะ
ซึ่งทั้งสามคนนี้เขารับรู้แล้วนะคะเขารู้ตัวกันหมดแล้วเขาเข้าสู่กระบวนการกักตัวแล้ว
เพราะเขาก็เห็นข่าวแหละเขาก็รู้ตัวอยู่แล้วส่วนผู้หญิงเสื้อเหลืองอะค่ะ
ที่จะมีภาพอีกมุมหนึ่งคนนี้นะคะที่เดินสวนกับลุงอะค่ะ
รายงานล่าสุดก็คือเจอตัวแล้วนะคะพบคุณหมอแล้วด้วย
ตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ
ดังนั้นทุกคนที่ใกล้ชิดกับลุงระยะทางที่คุณลุงเดินทางก่อนที่จะเสียชีวิตเนี่ย
เขารู้ตัวแล้วทุกคนกักตัวแล้วไปหาหมอเรียบร้อย
ที่จังหวัดประจวบคิริขันธ์ค่ะนายอำเภอทัพสแก่นายอำเภอปรีดาสุขใจ
ก็บอกว่าเจ้าหน้าที่ที่ถือว่าเป็นบุคคลเสี่ยง
ใกล้ชิดกับคุณลุงผู้เสียชีวิตคนนี้มีทั้งหมดสิบเจ็ดคน
มีเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลทัพสแก่สามคนเจ้าหน้าที่กู้ภัยสิบสี่คน
ก็คือเจ้าหน้าที่ที่ไปร่วมรับศพคุณลุงช่วงเที่ยงคืนสามสิบเอ็ดมีนาคม
ทุกคนอยู่ในระหว่างการติดตามและเฝ้าระวังนะคะของทางทีมควบคุมโรค
ศูนย์โควิดอำเภอทัพสแก่ทุกคนกักตัวสิบสี่วันตั้งแต่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมาแล้วนะคะ
ทุกคนยังปลอดภัยดีไม่มีไข้แต่ทุกคนเครียด
เครียดจากดราม่าในโลกออนไลน์มีเสียงวิพักษ์วิจารณ์เสียงนู้นเสียงนี้เยอะอะค่ะ
ทุกคนก็เครียดอาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิสว่างรุ่งเรืองทัพสแก่
ก็เลยทำให้ของงดปฏิบัติงานชั่วคราวจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น
เพราะว่าตัวนี้ก็เป็นกรณีศึกษาแหละเหตุการณ์นี้
ว่าเวลาเขาไปรับผู้ป่วยหรือผู้เสียชีวิตและถ้าไม่มีชุดป้องกันที่ดีพอ
เขาก็จะกลายเป็นคนเสี่ยงที่จะติดโควิดสิบเก้าได้
เพราะในช่วงเวลานี้มันก็ไม่ชัวร์แล้วล่ะใช่ไหมว่าผู้ที่เสียชีวิตแบบกระทันหันเนี่ย